ครับช่วงนี้สุรินมีงานใหญ่อยู่นะฮะงานช้างแฟร์งานช้างสุริน
ใหญ่จริงจริงด้วย ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
แล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยต้องบอกว่างานเขาใหญ่นะ
ถ้าไม่นับไอ้เสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ย
คาราบาลเนี่ยน้าแอดน้าแอดเขาบอกเขาจะยุบวงละ
ใช่ใช่นี่จะเป็นโชว์ครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะ เมื่อคืนนี้เลย
ตีกันกลางเวทีกลางงานน้าแอดต้องห้ามศึก
คอนเสิร์ตคาราบาลเลิกมันไม่จบฮะไม่อีกเหรอคะ
คืนเดียวสามเหตุโอ้โหและตายไปหนึ่ง
เด็กวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดเท่านั้นถูกยิงตายครับท่านผู้ชมครับ
จนได้นะเนี่ย เอาไงดีเนี่ยจะเลิกดีไหม
ฮะ ใช้สติ
สิ ไม่ใช่ว่าพอเห็นเขามันๆกันแล้วก็
กูก็ผสมโลงเครื่องเลย เดี๋ยวกูก็เครื่องมั่งดีกว่า
ครับ
อ่านี่บัวลอยอยู่น้องมิ้น อ่ากำลังบัวลอยเจ้าเพื่อนยากเลยค่ะ
แม่ เห็นใจน้าแอดจริง เออมาคือคนสนุกก็สนุกนะ
แต่ก็ตีกันไปด้วยเต้นไปด้วยอันนี้งงจริงจริงเออนี่ฮะ
วัวลอยอยู่เนี่ยเห็นไหม เออตัวก็ลอยตามไปเลยค่ะ
ลอยตามบัวไปแล้วนั่น สุดท้ายต้องหยุดฮะหยุดแล้ว
น้าแอดก็ก็บอกเลยบอกจะเลิกตีกันไหมเนี่ย ไม่งั้นไม่งั้นเลิกเล่นเหมือนกันนะ
ถ้าไม่เลิกตีกันเนี่ย ถ้าไม่เลิกตีแล้วเลิกนี่บอกใช้สติบ้างสิ
มันกันแล้วก็กูก็ผสมโลงเครื่อง เครื่องอะไรน้องมิ้น เครื่องจุดจุดจุด ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจแต่น้าแอดบอกเดี๋ยวเครื่องบ้างเลยนะ อ่าเนี่ยมันตีกันอยู่ตรงเนี้ยนะ
สุดท้ายเนี่ยหยุดตีกันไหมตรงนี้หยุดนะฮะมันก็หยุดตีกันนะ
อ่าบางคนก็เนี่ยตอนที่เครื่องขวดน้ำอะไรเนี่ยพวกเนี้ยนะฮะ
พอน้าแอดประกาศผ่านไมค์นะเพื่อดึงสติไอ้พวกนี้มันก็หยุดตีกัน
แต่พอห้าทุ่มกว่าจบคอนเสิร์ต
คนทยอยกลับออกจากงาน นี่ อันนี้เหตุแรกนะ ชกต่อยปลาสิ่งของใส่กัน ค่ะ
ชุลมุนแถวหน้ากรมอุตุถนนโฆษศาลที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะ
พื้นที่ระแวกการจัดงาน อันนี้พื้นที่ภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต
ค่ะ คนเยอะใช่ไหม เยอะมากค่ะ อ่าขอดูคอนเสิร์ตต่อหน่อยไม่ได้เหรอ
แม่ให้ดูตีกันอีกแล้ว ตกลงจะให้ดูอะไร อ่า นี่
คอนเสิร์ตคนเยอะมากจริง ก็ใช่ไง คาราบาลมาไง
แล้วเขาบอกเขาจะยุติกิจกรรมการทัวร์แล้วอะ
ปีหน้าฟ้าใหม่มีโอกาสดีค่อยว่ากัน อืม

พอบัวลอยขึ้นไอ้ข้างหลังตีกันเลย ตัวลอยเลยค่ะข้างหลังน่ะ
พอเลิกงานห้าทุ่มกว่านี่ทยอยออกจากงานกันนะฮะ
เพื่อจะกลับบ้านอยู่อยู่นี่ชุนละมุนขึ้นสองกลุ่ม
ตีกันต่อยกันนะฮะปลาสิ่งของใส่กัน
หน้ากรมอุตุถนนโฆษศาลอำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะ
แล้วมีเสียงระเบิดปิงปองดังขึ้นด้วยนะฮะ
นี่โอ้โหต้องวิ่งหนีตายกัน

ก็มารับเหตุนี้นะครับเหตุนี้มีคนเจ็บสามคนนะครับทุกผู้ชมครับ จับวัยรุ่นคนก่อเหตุได้หนึ่งคน พร้อมกับของกลางก็คือปืนปลอมหนึ่งกระบอก มีภาพตอน
จับไหมวัยรุ่นคนก่อเหตุหนึ่งคนเนี่ย โอ้โหเป็นยังไง เอามาทำไม

ปลอมก็เถอะเอามาทำไม พกทำไมก่อน แม่ เอ้า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันหนักเลยนะฮะจบเหตุนี้ห้าทุ่มกว่าคอนเสิร์ตเขาเลิกแล้วนะ

อยู่อยู่มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาสี่ห้าคันซ้อนกันมาคันละ๒คนขี่ผ่านรถพวกผมเนี่ยยิงเข้ามายิงใส่เข้ามาหนึ่งนัดฮะแล้วกระสุนมันโดนน้องสุภาชัยจริงนะฮะโดนเข้าแบบพอดีเลยฮะมันโชคร้ายจริงเลยฮะเพราะตอนนั้นเนี่ยยืนอยู่ท้ายรถครับกำลังรอเพื่อนที่ยังมาไม่ครบคือร่วง
กองกับพื้นเลยฮะตอนนั้นเนี่ย โอ้โหกู้ภัยมาถึงพยายามช่วยเหลือแต่ก็ สาหัสนะฮะแล้วก็เสียชีวิตนะครับ เอ๊ะโดนเข้าจุดไหนนะ
น้องสุประชัยขอดูอินโฟอีกทีนึง ที่กระสุนเข้าไป
อันนี้เข้าใต้ราวนมด้านขวา ก็จุดอันตรายอะค่ะ
นี่เท่ากับว่าสามเหตุเนี่ยคือกลางงานที่น้าแอดต้องห้ามศึกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะหลังคอนเสิร์ตคาราบาลจบ
ตีกันในงานนั่นแหละแถวนั้นเนี่ย อันนั้นเจ็บสาม มีระเบิดปิงปอง อีกรอบนึง ค่ะ
แล้วก็เหตุนี้ห่างจากจุดจัดงานสองกิโลเมตรเขาจอดรถรอเพื่อนกัน
เหมารถมาดูคอนเสิร์ตกันสุภาชัยยืนรอเพื่อนอยู่ท้ายรถ
เพราะยังมาไม่ครบ มันขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมันยิงใส่เปี้ยงเข้ามาเนี่ย
เสียชีวิต วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปนะฮะ
โดยเฉพาะเหตุนี้ต้องไปตามนะครับที่มีคนถูกยิงเสียชีวิต
ตำรวจชุดสืบสวนบอกว่าไปจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ห้าคนนะฮะ
อายุตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบสองปี มือยิงเนี่ยรู้แล้ว
ชื่อเจดอายุสิบเก้า วันนี้ก็ทำนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ที่จุดเกิดเหตุนะครับตลาดน้อยรื่นรมอ่าก็ใช้เวลาไม่นานฮะ
ตอนทำแผน จากนั้นก็คุมตัวมาที่โรงพักนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีก็พยายามสอบถามว่าเออมันเกิดอะไรอะ
ไปยิงใส่เขาทำไมเขาบอกเขาเช่ารถมาดูคอนเสิร์ตเหมารถมาดูคอนเสิร์ตอะ
เขาไม่ได้มีเรื่องอะไรด้วยเนี่ยผู้ก่อเหตุไม่ตอบนะฮะ
ตายนะคะพี่คะเรารู้จักกับเขาไหมคะกับคนตายนะคะเรารู้จักกับ
เขาไหมคะปมปัญหาในการก่อเหตุมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทำไมเราถึงยิงเขาอะคะ เรายิงผิดตัวหรือว่ายังไงคะ
เราไปที่บ้านของน้องสุประชัยนะครับบ้านอยู่ที่ตำบล กาเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ได้เจอกับคุณแม่นะฮะนี่คุณแม่ร้องไห้
แม่บอกว่าค่ำเมื่อวานนี้ลูกชายบอกว่าจะไปงานช้างแฟร์
จะไปดูคาราบาลก่อนยุบวง แม่บอกแม่ก็ไม่อยากให้ไปหรอก
บอกลูกว่าอย่าไปเลย งานเนี่ยมันมีแต่ ไล่ตีกัน
แต่ลูกชายไม่ได้พูดอะไรขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
แล้วก็ไปขึ้นรถกับเพื่อนในหมู่บ้านที่เหมารถไปกัน
มารู้อีกทีก็คือลูกคนโตโทรมาบอกบอกน้องถูกยิงอยู่โรงพยาบาล
ตอนนั้นแม่บอกแม่ทำอะไรไม่ถูกนะฮะก็ให้พ่อเนี่ยไปดู
เพราะแม่บอกแม่ไม่กล้าไปกลัวทำใจไม่ได้
สุดท้ายลูกเสียชีวิตจริงๆที่ผ่านมายืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใคร
เชื่อว่าน่าจะโดนลูกหลง อยากถามคนก่อเหตุเหลือเกิน

ก็ภาวนาค่ะอยากให้ลูกรอด
เห็นน้องหลานเขามาบอกว่ายิงถูกตรงนี้
ก็บอกว่าเออถ้ายิงถูกตรงนี้ก็คงไม่เป็นไรหรอก
พอนั่งนั่งไปประมาณสามสิบนาทีลูกชายคนโตโทรมาบอกว่าน้องตายแล้ว
อยากไปถามเขาอะ ทำไมเจาะจงแต่หมู่บ้านเนี้ย หลายคนแล้ว
ทำเขาแล้วแต่สองคนนั้นเขาไม่เป็นไร
แต่ลูกป้านี่แหละตาย
คาที่เลย โอ้โห คือต้องมาเสีย
ชีวิตเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคือมันมันเจอใครมันยิงใส่เลยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่สิคะ
ผู้ชมครับ ผู้ที่เขาเป็นผู้จัดงานช้างแฟร์นะฮะงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์เนี่ยบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยโอ้โห คนมาเยอะเหลือเกิน สองหมื่นกว่าคนน้องมิ้น ก็แน่นอนมีคอนเสิร์ตคาราบาวไง ตำรวจกับฝ่ายปกครองก็พยายามตรึงกำลังภายในงานนะฮะ เใช่ค่ะ นี่ยสุด
ท้ายก็นั่นแหละ มันก็ จะเอากันให้ได้ตั้งแต่ตอนที่คอนเสิร์ตน้าแอดคาราบาวยังเล่นกันอยู่อะ โดยเฉพาะตอนบัวลอยมา
แต่สุดท้ายก็ห้ามศึกกันได้ในงาน
สารครอบครัวน้องที่เสียชีวิตมาก
เดี๋ยวทางผู้จัดงานเขาบอกเขาจะไปช่วยเหลือเยียวยาเกี่ยวเรื่องของการทำศพนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าในอดีตการจัดคอนเสิร์ตของคาราบาลเนี่ยมันก็มีเหตุรุนแรงทะเลาะวิวาทต่อยตีกันทุกครั้งนะฮะ
ทางจังหวัดก็ งดการจัดงาน ว่าจ้างคาราบาลมาหลายปี แล้วก็ สองสาม ปีหลังเนี้ย
ก็มีคาราบาลเนี่ยที่มาเล่นงานช้างแฟร์กันอีกก็ไม่ได้มีเหตุอะไรนะเพิ่งมามีเหตุเนี่ยแหละในครั้งเนี้ย
แต่ความจริงไม่เกี่ยวกับน้าแอดกับคาราบาลเขาหรอกใช่ไหม จุดเกิดเหตุมันก็นู่นอะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปห่างจากงานไปสองกิโลแล้ว ตำรวจแจ้งข้อหาคนที่ก่อเหตุนะฮะ
ก็คือเรื่องของการ ใช้อาวุธปืนนะครับ แล้วก็การ ยิงคนเสียชีวิตเนี่ยฮะ
ตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะไล่ขยายผลต่อ